พูดถึงเรื่องของวัคซีนและการบริหารในช่วงที่เกิดการแพร่ระบาดของโควิด สิบเก้า
หลายคนออกมาแสดงความคิดเห็นในโลกโซเชียลมีเดียนะคะ
รวมถึงนักร้องคนนี้ค่ะคุณเอกชัยศรีวิชัย
นี่เป็นคลิปเลยนะคะไม่ได้พิมพ์เฉยนะคะ
คือออกมาทำคลิปแสดงความคิดเห็นสะท้อนปัญหาสังคม
และเนื้อหาก็คือการฝากค่ะฝากไปถึงนายกรัฐมนตรีนะคะ
คุณเอกชัยศรีวิชัยค่ะคลิปนี้นะคะเขาทำออกมาประมาณยี่สิบนาที
คือเป็นรายการพูดคุยกันไปเลยนะคะ
ลักษณะฟังแล้วก็คือเป็นการระบายความรู้สึกออกมาเป็นภาษาใต้นะคะ
เขาบอกว่าคนฟังชาวเน็ตถูกใจค่ะ
ไม่ว่าจะเป็นอันนี้คือคำพูดนะคะ
ขออนุญาตพูดตามนะคะเป็นถอดออกมาจากคลิปนะคะ
ตอนนี้คนด่านายกด่ารัฐมนตรีขนาดไหน

แต่ละคนคนรอบข้างก็คอยประจบประแจง
เตือนกันบ้างเหรอว่าตอนนี้บ้านเมืองมันเป็นอย่างไร
ตายวันละสี่สิบห้าสิบไม่รู้สึกอะไรเลยเหรอ
โอเคไม่ใช่มีคนมีแต่คนติดแต่ประเทศเราเข้าใจได้
การจัดการการดูแลประชาชนควรจะดีกว่านี้ไหม
นี่คือประโยคสำคัญที่เกิดขึ้นในคลิปนะคะ

นอกจากนี้นะคะมีอีกหนึ่งประโยค
แล้วนายกออกมาพูดแต่ละที
มีแต่โทษคนอื่นไม่เคยโทษตัวเอง

บางคนอยากฟังอยากฟังเสียงคุณเอกชัยเอาไปดูคลิปค่ะ ประชาชน เดือดร้อนเสี่ยงรอง
ประเทศขนาดที่นายกอย่างอย่างนะจ๊ะ คือแกเป็นอะไรไหมนายกคนนี้กูอยากรู้จริงๆ วิธีการจัดการวิธีการดูแลประชาชนน่ะ มันควรจะดีว่านี่ไหม
ซึ่งไม่ใช่โทษตัวเองนะโทษแต่คนอื่นพี่
โทษคนนั้นโทษคนนี้โทษไอ้นู่นโทษไอ้นี่

ซึ่งแกก็พูดว่าแกเหนื่อยเหนื่อยเหนื่อยแล้วแกไม่ออกเลย

ชาวเน็ตดูคลิปนี้แล้วนะคะ
ก็มีคอมเมนต์เกิดขึ้นเป็นจำนวนมากนะคะ

เกี่ยวกับเรื่องของการเมืองอื่นด้วย

นี่คือคุณเอกชัยศรีวิชัยอีกหนึ่งคนค่ะ

คุณแท็กพระรันยูโพสต์คลิป
นั่งฟังข่าวคณะรัฐมนตรีประกาศไม่รับเงินเดือนสามเดือน

ให้ประชาชนเห็นว่าคอรมอร่วมสู้ไปกับประชาชน
แต่มันหักมุมตอนจบจนได้นะคะ

นายกรัฐมนตรีพร้อมด้วยครม.ทั้งคณะ
ตัดสินใจร่วมสู้ไปกับพี่น้องประชาชนที่ลำบากจากเหตุการณ์โควิด สิบเก้า
ด้วยการไม่รับเงินเดือนเป็นเวลา สาม เดือน
เริ่มตั้งแต่มิถุนายนนี้เป็นต้นไป
เงินทั้งหมดทั้งของนายกและครม.มอบให้กับกองทุนโควิด สิบเก้า

ท่านบอกว่าที่ทำแบบนี้เพื่ออยากจะให้ประชาชนเห็นว่า
เราจะสู้ไปด้วยกันไปพร้อมกันทั้งประเทศ
โดยที่เหตุการณ์นี้เกิดขึ้นที่มาเลเซีย

มันมันเกิดขึ้นที่มาเลเซียนะคะตอนนั้นก็เป็นข่าวอยู่